พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีความเคลื่อนไหวด้านคดีจากทางตำรวจแล้ว
แต่จะไม่ไปตามหาครูปรีชากับหมวดจรูนแล้วก็บรรดาเจ๊ของเราทั้งหลาย

ใช่แต่วันนี้ครูปรีชางดให้สัมภาษณ์สื่อนะคุณภาคภูมิถือว่าแปลกมากนะ
ปกติตอบทุกวันแล้วก็ให้การบ้านสื่อทุกวันด้วยวันนี้ไม่ตอบ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
บรรยากาศที่ตลาดเรสซิตี้ช่วงเย็นวันนี้ปกติแล้ว
วันศุกร์กับวันอังคารจะคึกคักมากเพราะว่ามีตลาดนัดนะครับ
นี่ก็ใกล้จะวันหวยออกแล้วด้วยนะฮะ
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่เจอสามแม่ค้า
ก็คือเจ๊เกียวเจ๊พัดและเจ๊บ้าบินนะฮะ
ได้ไปขายครับก็มีแต่แม่ค้าเจ้าอื่นนะครับ
เราก็สอบถามไปยังเจ๊เกียวโทรไปหานะ
เอ๊ะทำไมวันนี้เจ๊ไม่มาขายสลากนะครับ
เจ๊บอกว่าเนื่องจากสลากใหม่เนี่ยโอ้โหเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ลูกน้องก็ลาไปธุระก็เลยต้องจัดเรียงสลากด้วยตัวเองทั้งวัน

ส่วนเรื่องที่กองปราบติดต่อสอบถามมาก่อนหน้านี้
เจ๊เกียวบอกว่าก็ยืนยันกับกองปราบไปแล้ว
ทุกอย่างยืนยันตามที่เคยบอกเอาไว้ตามเดิม

ส่วนวันพรุ่งนี้ตนจะไปขายลอตเตอรี่อย่างแน่นอน

แต่ก็ฝากแจ้งผู้สื่อข่าวทุกสำนักไว้เลยว่า

วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ทีเดียวก็แล้วกัน

ส่วนครูปรีชาไคร่ครวนครับ
ครูที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรี

คือผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ยสั่งไม่ให้
ให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวที่โรงเรียนอีกแล้ว

แต่ก็ฝากผู้สื่อข่าวให้ไปถามหมวดจรูนว่า
ตกลงลอตเตอรี่เจ้าปัญหาเนี่ยเป็นของใคร
เพราะวันนี้เจ๊บ้าบิน

ไปรับทราบข้อกล่าวหาขายลอตเตอรี่เกินราคาให้ครูปรีชา

ตกลงไหนบอกว่าไม่ได้ขายให้ตนไงค่ะอ่าเนี่ย
วันนี้นะครับก็อยากจะฝาก ผู้สื่อข่าวนะครับเป็นสื่อกลางเนี่ย
ได้ สอบถาม ทางร้อยตำรวจโทจรูญให้หน่อยนะครับว่า
เจ๊บ้าบินหรือคุณรัตนาพรเนี่ย ได้รับการแจ้งความ
จากร้อยตำรวจโทจรูญ ว่าขายลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านเนี่ยเกินราคาให้ครูปรีชา
สรุปแล้วก็อยากจะฝากไปถามนิดหนึ่งว่า สรุปลอตเตอรี่เป็นของใครครับ
เพราะว่าตอนนี้ ทางนู้นเนี่ย ได้แจ้งความ ว่าเจ๊บ้าบินขายลอตเตอรี่เกินราคาให้ครูปรีชานะครับ

ส่วนเรื่องบันทึกลับในสำนวนคดีที่มีชื่อของเจ๊กุ้งเข้ามาอีก
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาลครูปรีชาบอกไม่รู้จักนะฮะไม่รู้จัก
เรื่องเงินการอายัดเงินในบัญชีของร้อยตำรวจโทจรูล
แกก็ไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่า๒๘กุมภาพันธ์นี้
รอฟังแถลงจากตำรวจก็แล้วกันครูปรีชาบอกว่าแบบนี้นะครับ

ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ค้าขายอาหาร
โรงอาหารโรงเรียนเทพมงคลรังศรี
โรงเรียนที่ครูปรีชาสอนนะคะชื่อว่านางเทือง
คืออยากจะไปถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงบรรยากาศก่อนหน้านี้
ครูปรีชามาโรงเรียนมาสอนหนังสือเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะลองฟังเสียงดูค่ะ
ข่าวหนังสือพิมพ์เราไม่ได้ไป ฟังกระแสนอกหรืออะไรเราดูข่าวหนังสือพิมพ์กับโทรทัศน์แค่นั้นแหละ เออ เห็นป้าบอกว่าอ่านไปอ่านมาโอ้เครียดแทน เครียดแทนเนี่ย ดูแล้วมันเครียด อืม ทำไม เราก็อะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปมายังไงอะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไง เดี๋ยวทางนู้นมั่งเดี๋ยวทางนี้มั่งมันอะไรก็ไม่รู้ อืม
ข้าวข้อความแต่ฉันชอบจอมฟัน
เอาจริงฉันพูดเรื่องจริงฉันชอบ
ที่ดูเข้าประจำเวลานั้นนะนะ แล้วถ้าเกิดว่าเจอครูครูเดินลงมา วันเนี้ยป้าจะพูดให้กำลังใจครูยังไงคะ ก็
บอกสู้แค่นั้นแหละก็ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ว่าผิดถูกก็อาจารย์ก็สู้ไปนะ ก็เป็นเหมือนให้กำลังใจครูปรีชาค่ะก็เห็นหน้ากันมาตลอดที่โรงเรียน บอกตาม
ข่าวจากสื่อนี่แหละโดยเฉพาะไทยรัฐทีวีก็ชอบคุณจอมขวัญป้าดูต่อเลยนะหมดคุณจอมขวัญเนี่ย ดูไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วย
มีคุณเขมสอนด้วย มีผมด้วย ไปบ้านหมวดจรูนกันต่อเนี่ยค่ะหมวดจรูนปิดบ้านเงียบค่ะหมวดจรูนเขาไปงานแต่งงานหลาน
ที่ต่างจังหวัดก็ยังไม่ได้กลับที่กาญจนบุรีนะคะ
ส่วนผู้ใหญ่กิ่งกับนางลีที่มีรายงานว่ารู้จักกับภรรยาของหมวดจรูน
แล้วก็รู้เรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนี้ด้วย
ก็มีข้อมูลว่าภรรยาของหมวดจรูนเนี่ยเคยไปพูดคุยกับนางลี
ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเก็บลอตเตอรี่ได้

ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปถาม ครับ
ก็ได้รับคำตอบว่ารู้จักกับภรรยาของหมวดจรูนจริง

ครอบครัวหมวดจรูนย้ายเข้ามาในกาญจนบุรี

แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่นะภรรยาหมวดจรูนไม่เคยมาพูดแบบนี้
ไม่เคยมาพูดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าเก็บลอตเตอรี่ได้
ก็ปฏิเสธกระแสข่าวนี้ไปนะคะ